ปัดหนึ่ง
ตกบ่ายทีไรท้องมันก็ร้องจอกจอก
หิวๆแบบเนี้ยได้ข้าวจี่จากครัวลุงลงสักก้อน
คงจะฟินสุดๆไปเลย
ก่อนจะลงมือทำก็ต้องล้างไม้ล้างมือให้สะอาดซะก่อน
จากนั้นก็ปั้นปั้นปั้นจุ่มจุ่มจุ่ม
แล้วก็อย่าลืมโรยเกลือเพิ่มอรรถรสด้วยนะคะ
ทำเสร็จสับก็เป็นอันขึ้นเตาปิ้งได้เลย
พลิกซ้ายพลิกขวา ไฟอ่อนๆ ไม่ต้องใจร้อน
แป๊บเดียวก็ได้กินข้าวจี่สมใจ

ลองชิมสักหน่อยว่าอร่อยแค่ไหน

เค็มไปนิด

อุ้ยชัดเจนเต็มหูเลยจ้า
ว่าหนักไปทางเกลือ
รสชาติไม่เน้น เน้นเกลือจ้า

รับรองลูกค้าติดใจแน่น
Now เจาะแจ๊ริมจอ